คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันนะครับ
แต่เป็นอุบัติเหตุที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด

คือตั้งใจนะครับว่าจะกลับไปเลือกตั้งนะครับ
ระหว่างทางคนขับรถตู้เกิดหลับใน

ทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที
ตีห้าครึ่งที่ผ่านมาเมื่อเช้า
ที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนขาออกสายมหาสารคามร้อยเอ็ด
พบรถตู้จอดอยู่ใกล้กับโรงเรียนผู้สูงอายุบ้านขวาว

สภาพด้านหน้ารถพังยับเยินเลยนะครับ
มีผู้บาดเจ็บติดอยู่บริเวณที่นั่งด้านข้างคนขับ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บก็คือนางวิพารักผาสุกอายุห้าสิบสี่ปี
ได้รับบาดเจ็บขาด้านขวาผิดรูป
เจ้าหน้าที่กู้ชีพรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แต่กว่าจะเอาร่างของเธอออกมาได้นะคุณ

ตัดทางเพราะว่าร่างเธอติดอยู่ตรงนั้นนะครับ
อกจากนั้นยังพบผู้บาดเจ็บอีกหกราย
มีเด็กหญิงอายุ๑เดือนรวมอยู่ด้วย
ผู้บาดเจ็บส่วนใหญ่มีอาการแน่นหน้าอกฟกช้ำ

จึงนำส่งโรงพยาบาลมหาสารคามครับ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบรถบรรทุกหกล้อบรรทุกน้ำแข็ง
พลิกคว่ำตะแคงข้างอยู่บนถนน
มีนายประยูนซุงล่าอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนขับรถ
ใกล้กันพบรถกระบะจอดอยู่ฝั่งขวาของถนน
มีนายสมพรคำพิพฤษอายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับรถกระบะคันนี้

คือทั้งกระบะแล้วก็บรรทุกหกล้อบรรทุกน้ำแข็ง

สอบถามผู้โดยสารที่มากับรถตู้ก็ให้การ

ก็จะกลับบ้านพักที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด

ในการจะเลือกตั้งสอสอในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ซึ่งในรถตู้มีผู้โดยสารรวมแปดคน
รวมคนขับด้วยมีเด็กเล็กอายุเพียงหนึ่งเดือน

ขณะที่เดินทางมาสังเกตเห็นคนขับเนี่ย
มีอาการขับขี่รถสายไปสายมาหลายครั้ง
ผู้โดยสารก็เป็นห่วงเอ๊ะทำไมขับขี่แบบนี้นะ

ขับมาเลนด้านซ้าย
แล้วไปชนท้ายรถบรรทุกน้ำแข็ง

ทำให้รถกระบะที่วิ่งตามหลังมา
ส่วนสาเหตุผู้โดยสารที่บาดเจ็บเล็กน้อย

คนขับรถตู้น่าจะหลับใน
จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวนะครับ